ทุกผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งที่สุโขทัยนะฮะ
ทางวัดบอกว่าก็ไม่อยากแจ้งความ

เพราะดูแล้วครอบครัวนี้เนี่ยก็ถือว่าก็มาลักขโมยนั่นแหละนะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะมีคนร้ายขี่จักรยานมาสองคันนะฮะ
คันแรกเป็นผู้หญิงนะครับใส่ชุดดำขี่มาคนเดียว
อีกคันนึงนะฮะผู้ชายแล้วก็มีเด็กหญิงสวมเสื้อสีเหลืองซ้อนท้ายมาด้วย
สองคันนี้นะฮะ ผู้หญิงที่ใส่เสื้อดำกับเด็กผู้หญิงเสื้อเหลืองเนี่ย
อันนี้เขาเป็นแม่ลูกกันค่ะผู้ชายที่ขี่คันหนึ่งแล้วเด็กลงไปเนี่ย
อันนี้เขาเป็นสามีใหม่ของผู้หญิง แล้วพอเข้ามาถึงก็มองซ้ายมองขวา
แล้วพุ่งตรงไปดึงแบงค์ที่เสียบไม้ปักไว้กับต้นผ้าป่าในสารา นี่ฮะ
ไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เอาเงินออกมาแล้วก็ยัดใส่กระเป๋ากางเกงหลายร้อยบาท
แล้วที่สำคัญคือเด็กหญิงก็ช่วยด้วย ใช่เนี่ยเด็กก็ไปช่วยดึงแบงค์มา นี่ฮะ
โอ้โหเด็กผู้หญิงนี่ก็เดินเข้าไปในโบสถ์ด้วยนะครับ ข้างในก็มีรูปปั้นหุ่นขี้พึ่งของเกจิอาจารย์ชื่อดัง
แล้วก็แน่นอนว่าต้องมีบาทรับบริจาคตั้งอยู่หน้าหุ่นขี้พึ่งอีกหลายใบ นี่เด็กผู้หญิงเข้าไปเอานะฮะ
อันนี้ก็ไม่ต้องถามไม่ต้องสืบแน่นอนว่าผู้ใหญ่ก็ต้องบอก ค่ะ
ลำพังเด็กคงไม่กล้าทำ เด็กผู้หญิงคนนี้ก็เข้าไปหยิบเงินมา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเย็น ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ วัดเชิงคีรีตำบลศรีสัชนาลัย
อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย พระกับคณะกรรมการวัดเห็นว่าผิดสังเกต
เงินหายไปเงินบริจาคในบาทในไม้ปักที่ผ้าป่าเนี่ยนะฮะ
ก็เลยไปเปิดกล้องดูนะครับแล้วบอกว่าสามคนนี้รู้จักดีอ่า
เด็กหญิงเนี่ยหกขวบเท่านั้นเป็นแม่ลูกกันกับผู้หญิงเสื้อดำ
ผู้ชายเป็นสามีใหม่สามคนนี้ก็นอนอยู่แถวข้างสระน้ำในวัดบ่อยนี่แหละ
ค่ะ เนี่ยคนนี้เหมือนคนที่เคยมานอน จนเต็มที่เลยนะคน ก็แย่แล้วล่ะ
ยังไงมันก็เวรกรรมมันมีอยู่แล้ว นะถึงจะตามทันตอนไหนแค่นั้นแหละ
แต่หลวงพ่อที่วัดท่านก็ยังมีเมตตานะครับท่านบอกว่าจะไม่แจ้งความนะฮะ
ก็ถือว่าให้โอกาสกลับตัวกลับใจนะเรื่องนี้ครั้งนี้ถือว่าให้อภัย
ไม่แจ้งความดำเนินคดี อืมแต่ไม่อยากให้เด็กเด็กต้องมาทำอะไรแบบนี้ไง
ผู้ปกครองสอนให้เด็กไปขโมยของมันโอ้โห